ทุกผู้ชมครับดูศึกชิงนางหน่อย

คือเอาปืนเนี่ยมายิงแบบดวนปืนกันเลย

โชคดีนะไม่โดนใครเจ็บไม่โดนใครตาย
คนก่อเหตุทั้งคู่ก็ไม่ตาย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พัทธลุงนะครับทุกผู้ชมครับ
หน้าบ้านพักหลังหนึ่ง ยังมีร่องรอยกระสุนอยู่นะครับ

อยู่ในตำบลท่ามีรำนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้นี่เองนะครับ
สพเมืองพัทธลุงได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
นี่อันนี้ที่ต้นไม้เห็นไหมฮะ ทั้งต้นไม้ทั้งตู้แช่เย็นท้ายรถกระบะมีกระสุนฝังอยู่จุดละหนึ่งนัด
นี่นะฮะ เจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนะครับชื่อเมย์อายุยี่สิบสองปี
เธอบอกกับตำรวจว่าคนก่อเหตุเนี่ยชื่อปารเมษเนียมวงชื่อเล่นชื่อเฟรม
นี่คือเฟรมนะตอนนี้หนีอยู่นะครับอายุยี่สิบสอง เฟรมเป็นสามีเก่าของเธอ
นี่นะฮะ ส่วนอีกคนนึงเนี่ย ชื่อเค เคชื่อกฤษดาสังทิพย์อายุยี่สิบเอ็ดปี
เคคือคนที่เมย์กำลังคบหาดูใจอยู่นี่เห็นไหมฮะความสัมพันธ์ของสามคนเป็นอย่างนี้
คือเมย์เนี่ยเขาเคยคบหาอยู่กินกับเฟรม
แล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนตอนนี้อายุเพิ่งเจ็ดเดือน
แล้วทั้งคู่ก็เลยนี่ฮะเลิกรากันมานะครับได้เนี่ยสัก ไม่กี่เดือนนะฮะ
ขณะเดียวกัน หลังจากเลิกกับเฟรมไป เมย์บอกเมย์ก็มาคบกับเค
ซึ่งได้คุยกับเคก็ สักเดือนสองเดือน หลังจากที่เลิกกับเฟรมมา
คำถามคือเอาแล้วเกิดอะไรขึ้นอะถึงขั้นเฟรมกับเคมาดวนปืนกันเนี่ยที่หน้าบ้านเมย์เนี่ย
เมย์บอกว่าวันนี้เนี่ยฮะ เฟรมเนี่ยมาที่บ้านเธอก็ในฐานะพ่อของลูก
เพื่อจะมารับลูกสาวไปเล่นที่บ้านเฟรมเหมือนกับปกติทุกวันนั่นแหละ
แล้วทีนี้พอมาถึงเนี่ยเฟรมเห็นว่าเมย์กำลังแชทคุยอยู่กับเค
เฟรมก็เลยไม่พอใจหึงห่วงฮะเพราะอีกมุมหนึ่งเฟรมก็ยังอยากกลับมาคืนดีกับเมย์
เฟรมก็เลยส่งข้อความเนี่ยไปหาเคลักษณะท้าทาย ว่าให้มาเจอกัน
ค่ะ อ่าถ้าแน่จริงก็มาเจอกันมาดวนปืนกัน ปรากฏว่าเคมาจริงๆนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์มาเลยนะครับพอมาถึงเนี่ยเฟรมนี่ชักปืนยิงใส่ไปก่อนเลยหนึ่งนัด
แต่ไม่โดน เคนี่หลบทันเคชักปืนขึ้นมาเหมือนกันยิงใส่สวนกลับไปอีกสองนัด
ไม่โดนเฟรมอืมนี่ไม่รู้ของใครเป็นของใครนะค่ะ
เข้าตู้แช่เข้าต้นไม้แล้วทั้งคู่ก็พากันแยกย้ายหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
โชคดีมากกระสุนปืนจากทั้งสองกระบอกไม่โดนใครนะครับ
เพราะฉะนั้นปมเหตุก็คือเรื่องหึงหวงฮะ
เฟรมก็หึงหวงที่เมย์เนี่ยที่เลิกไปแล้วเนี่ย ไปพูดคุยกับเค
เคก็ถูกท้าทายก็ไม่กลัวก็มาตามนัดเลยนี่มาดวนปืนกัน
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วได้คุยกับเจ้าของร้านชำที่อยู่ในพื้นที่นะฮะ ก็คือคุณป้าวันนา
คุณป้าแกบอกว่าก่อนหน้านี้เห็นเฟรมเนี่ยมาอยู่ที่บ้านของฝ่ายหญิงก็คือเมย์จริง
แต่หายหน้าไปหลายเดือน แล้วเพิ่งกลับมาได้ไม่กี่วัน ส่วนเคเนี่ยไม่เคยเห็นไม่รู้จัก
ขณะเกิดเหตุเช้าวันนี้ป้ากำลังลงจากรถกระบะได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
หลังจากสิ้นเสียงปืนก็ออกไปดูเห็นว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยพากันขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
คือต่างฝ่ายต่างหนีไปนะ ไม่ได้ซ้อนท้ายไปด้วยกัน ไปกันคนละคัน
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครถูกลูกหลงจากกระสุนปืนนะครับ แต่คุณป้าแกบอกแถวนี้เนี่ยชาวบ้านขี่จักรยานยนต์
ผ่านไปผ่านมาเนี่ยเต็มไปหมด มีอยู่คนหนึ่งถูกเศษหินเนี่ยมันแตกกระเด็นใส่ด้วยนะครับ
แต่ไม่แน่ใจว่ามันมาจากเรื่องของกระสุนปืนที่ไปโดนหินแล้วก็เด็นเข้าคนขี่จักรยานยนต์หรือเปล่า

ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับทางฝั่งคุณตาของเมย์นะฮะเจ้าของบ้านนะครับ
คุณตาสมพลอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วที่เห็นอุ้มอยู่เนี่ยนี่คือลูกของเมย์กับเฟรมนะ
คุณตาบอกตอนที่เกิดเหตุตาไม่ได้อยู่บ้านหรอก
แล้วไม่รู้ด้วยว่าหลานสาวกับในเฟรมเนี่ยเขาเลิกกันแล้ว
เพราะปกติแล้วเฟรมเนี่ยเขาทำงานอยู่ภูเก็ตเพิ่งกลับมาที่บ้านที่พัทธลุงได้ไม่ถึงสัปดาห์
เขาบอกเขาจะกลับมาบวช แล้วก็ให้ตานี่แหละเป็นคนช่วยหาเลิกบวชให้หน่อย
ปมเหตุเท่าที่รู้เนี่ยคือมาจากเรื่องหึงหวง
เขาก็ไม่ได้ถือว่าเลิกกัน ไม่เห็นมันเลิกกันนะแต่มัน
แต่ไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาท้าทายอะไรกัน
ไม่ไม่ได้รู้
ส่วนทางด้านเมนะครับบอกกับคุณปียชาติผู้สื่อข่าวของเรา
เกี่ยวกับปมเหตุที่สองหนุ่มมาดวนปืนกันอยู่ที่หน้าบ้านเธอเนี่ยเธอบอกว่าอย่างนี้ฮะ
มันเป็นเรื่องของฝั่งหนึ่งก็หึงอีกฝั่งหนึ่งก็ถูกหยาม
เมย์เล่าว่าเธอกับเฟรมเนี่ยเลิกกันมาได้ หลายเดือนแล้วนะ
แล้วเฟรมเนี่ยเขาเพิ่งกลับมาจากภูเก็ตเมื่อสิบเก้าพฤษภาคม
เพื่อจะมาบวชจะบวชหนึ่งมิถุนายนนี่แหละ
พอเฟรมมาอยู่ที่บ้านที่พัทธลุง เฟรมก็ไปมาหาสู่ที่บ้านเธอในฐานะพ่อของลูก
และพยายามขอคืนดีกับเธอแต่เธอบอกให้ได้แค่สถานะเพื่อนจริง
เลิกแล้วจริงแล้วตอนนี้เธอก็กำลังศึกษาดูใจอยู่กับเคด้วย
นี่เพิ่งตกลงคบกันเป็นแฟนกันเมื่อต้นสัปดาห์ก่อนนี่เอง
วันนี้เฟรมมาที่บ้านเธออีกตอนเช้า พอมาถึงเนี่ยเห็นเธอกำลังคุยแชท ค่ะ
คุยมือถืออยู่กับเคพอดีก็เลยหึงหวงแล้วก็เลยมีการท้าทายกันนะ
สุดท้ายเฟรมเนี่ยก็เลยท้าเคเนี่ยให้มาหาที่หน้าบ้านของเมย์
บอกแน่จริงก็มานี่เลยมาดวนปืนกันเลยเคมาจริงนะฮะ
ซึ่งเมย์บอกเธอพยายามห้ามแล้ว เพราะว่ากลัวเนี่ย ตัวเธอหรือว่าคนอื่น
ว่าลูกสาวเธอเนี่ยเพิ่งไม่กี่เดือนเนี่ยจะโดนกระสุนลูกหลง
แต่ตอนนั้นห้ามไม่ได้จริง คือฝั่งเคคือไม่ได้คุยอะไรกันเลยเพราะเฟรมเอาโทรศัพท์ไปแต่ว่าฝั่งเฟรมคือพยายามพูดแล้วว่าลูกยังเล็กนะจะบวชอยู่นะอะไรประมาณนั้นแหละแต่เขาก็ไม่ฟัง
วันที่หนึ่งเนี้ยค่ะหนึ่งมิถุนาบวช ค่ะ ค่ะ แต่ก็มามีเรื่องมีราว แต่เรายืนยันว่าเราเลิกกันไปแล้ว คือยืนยันว่าเลิกกันไปแล้วแต่คือยังความสัมพันธ์คือลูกพ่อของลูก
แต่คือมีปัญหาอะไรคือยังคุยกับเขาอยู่ตลอดเขามีปัญหาอะไรเขาก็คุยกับเราอยู่ตลอดแบบนั้นแหละ
แต่ว่าความสัมพันธ์ของเราคือไปได้แค่เพื่อนแล้วค่ะ
นี่ฮะคือแย่งโทรศัพท์ที่เมย์คุยกับเคอยู่แล้วก็เฟรมก็ไปคุยกับเคแล้วก็ท้าให้มาเลย
เอาเป็นว่าตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยหนีอยู่นะฮะหลังจากก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ซึ่งในส่วนของเมย์บอกว่าอยากให้ทั้งคู่เนี่ยมามอบตัวกับตำรวจ
ตัวเธอเองก็อยากจะเคลียร์ปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่ด้วย
เพราะในมุมของเฟรมเนี่ยเธออยากจะบอกว่าเธอขอเลิกจริงอยากจบจริง
เธอต้องการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว อ่าส่วนตำรวจนะครับ
บอกว่าทั้งคู่ถ้าเกิดไม่มามอบตัวก็ต้องขอสารอนุมัติหมายจับนะฮะ
ตอนนี้แจ้งข้อหาไว้ก่อนก็คือพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็ความผิดเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน ค่ะ